เรื่องราวต่อไปนี้เราเคยนำเสนอไปแล้วที่มีเจ้าภาพกฐินเอาเงินไปถวายวัดแห่งหนึ่งที่ลพบุรียอดเงินประมาณแปดแสนไม่ถึงล้าน
แล้วเขาบอกว่าเจ้าอาวาสปฏิเสธเพราะเงินน้อยไปไม่ถึงล้านก็เลยเอาเงินเนี่ยคืนกลับมาให้เจ้าภาพ เป็นเรื่องราวใหญ่โต ค่ะ
ท่านล่าสุดเนี่ยออกมาบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วโยมเข้าใจผิดอาตมาไม่เคยปฏิเสธว่าเงินกฐินไม่ถึงล้านไม่รับแล้วท่านจะว่ายังไงไปฟังครับ
ไม่เคยมีคำพูดอย่างที่เขาพูดว่าไม่ได้หนึ่งล้านไม่เคยพูดถามว่าให้คุณมาดูผลงานไม่ได้คาดคาดคิดเลย
การที่บอกว่าลงโซเชียลเป็นเป็นลายของกรรมการที่เขาท่านประธานเป็นอยู่ในลายกรรมการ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
อาจจะเป็นความน้อยใจความอะไรที่นี้
ความจริงที่โยมถามจริงๆด้วย
อาจารย์ได้กี่ล้านเราก็บอกไม่ได้ใช่ไหม
แล้วก็พูดความจริงว่าไม่ ไม่ไม่ถึงล้านก็เป็นการเปรียบเปรยสิ่งคำพูดที่โยมได้ถามเราขณะวันนั้น
วันที่ที่วันงานประมาณนี้เอง
ทีนี้ทางด้านของพระอธิการวรวุฒิชินวโรนะฮะเจ้าอาวาสวัดดงสวองเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเอาไว้อีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมเขาบอกว่า หลังจากที่มีข่าวว่าปฏิเสธรับเงินกฐินแล้วมีคนอ้างว่าสาเหตุเพราะว่าเงินกฐินไม่ถึงล้านเนี่ย
เจ้าอาวาสชี้แจงว่าไม่ใช่เพราะยอดกระถิ่นไม่ถึงล้านแล้วไม่รับตามที่เป็นข่าว
จำได้ใช่ไหมว่าเราเคยอ่านไปแล้วว่าท่านปฏิเสธ

แต่เขาบอกว่าไม่ใช่นะไม่สบายใจนะนะฮะเขาบอกว่าเงินสามแสนบาทที่นางสุรินนำไปทำบุญเนี่ยมันมีการตรวจนับเงินช้า

สุดท้ายตัดสินใจก็เลยอะคืนเงินให้กับเจ้าภาพไป
ถวายให้วัดทั้งหมดก็คือคืนไปแล้วนะ

อัตมาไม่เคยพูดเลยนะว่าเงินกระถิ่นไม่ถึงล้านจะไม่รับ
อันนั้นน่าจะไปตีความแล้วเข้าใจผิดกันเองมากกว่า
ทีนี้เราย้อนนิดหนึ่งคุณผู้ชมว่าทำไมมันมีเรื่องราวเกิดขึ้น
กรณีที่นางสุรินบุญเสริมอายุหกสิบปี
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาสามยอดแล้วก็ญาติโยมต่างเนี่ย
เขาเอาเงินไปถวายวัดดงสวงศ์
อยู่ที่อำเภอตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
แล้วก็มีปากเสียงกันระหว่างคณะกฐินกับเจ้าอาวาส
สุดท้ายเนี่ยเจ้าอาวาส อันนี้ตามคลิปที่เราได้ฟังไปนะ
เขาบอกว่าเจ้าอาวาสไม่ยอมรับเงินกระถิ่นเพราะยอดเงินไม่ถึงล้านตามที่ทางวัดคาดหวังเอาไว้
นางสุรินกับครอบครัวซึ่งเป็นเจ้าภาพกระถิ่นกองนี้ก็เลยเอาเงินก้อนนี้กลับคืนมา
แล้วก็ไปถวายวัดอื่นที่เขาต้องการแทนเบ็ดเสร็จก็ไปถวายสี่วัด
เป็นเงินก้อนที่เป็นส่วนของเจ้าภาพคือสามแสนกว่าบาท
เอาคืนมาแล้วก็ไปถวายสี่วัดอื่น
หลังจากเรื่องราวนี้มันเป็นข่าวไปเนี่ย
เจ้าคณะจังหวัดลบบุรีก็มีคำสั่งให้เจ้าอาวาสวัดดงสวอง
หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวก่อน
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะ
ขณะเดียวกันเจ้าอาวาสเองก็ยอมรับนะ

ได้มีความขัดแย้งกันมาก่อนกับนางสุริน

เรื่องป้ายไวนิวที่มีการไปติดเชิญชวนให้ชาวบ้านไปร่วมทำงานกระถิ่น
เพราะป้ายเนี่ยไม่ได้มีการระบุชื่อ
แล้วขึ้นรูปของนางกฐินกับสามีในฐานะประธานกฐิน
ทำให้นาง สุรินเองไม่พอใจ
แต่ครั้งนั้นฮาวัดก็ยอมรับผิดแล้วก็ปรับแก้ให้แล้วนะครับ
กระทั่งมามีเรื่องราวเกิดขึ้นในวันทอดกระถิ่นมันมีเรื่องมาก่อนแล้วไง
ทำไมไม่มีชื่อเจ้าภาพล่ะทำไมไม่มีชื่อฉันล่ะอะไรแบบนี้
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปฝั่งของนางสุรินบ้าง
แต่ตอนนี้ทางด้านของนางสุรินเองซึ่งเป็นเจ้าภาพกระถิ่นเนี่ย
ยังไม่พร้อมให้ข้อมูลบอกแต่เพียงว่าขอให้เป็นหน้าที่ของคณะสงฆ์ละกัน
ตรวจสอบเองแล้วกันนะฮะเพราะอยากให้เรื่องจบลงด้วยดีแล้วก็ไม่อยากพูดให้มันยาวกว่านี้
เหมือนเป็นการพูดความยาวสาวความยืดต่อไปสุดท้ายเงินก้อนนั้นก็ไปทำบุญกับวัดอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว